ที่เลยที่เลยเนี่ยรถบรรทุกอ้อยเบรกแตกตอนตรงทางสามแพ่งเลยนะ
แล้วมีบ้านคนอยู่อะค่ะก็เลยไปพุ่งชนบ้านคนจนบ้านเนี่ยพัง
เหตุการณ์ครั้งนี้นะคะทำให้เจ้าของบ้านเสียชีวิต
แล้วคนขับรถบรรทุกอ้อยคุณผู้ชมอายุ สิบเจ็ด ปีเองนะได้รับบาดเจ็บนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณเที่ยงคืนครึ่งของเมื่อวันที่แปดกุมภาค่ะ
โดยเกิดเหตุรถบรรทุกอ้อยไปพุ่งชนบ้านของชาวบ้านเขา
ที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย
เจ้าหน้าที่เมื่อไปถึงสภาพแบบนี้เลยค่ะ
ต้องใช้เครื่องตัดถ่างงัดซากรถ
เพื่อนำนายมงคลบุตรทองอายุสิบหกปีนะคะ
ซึ่งก็เป็นคนขับที่ติดอยู่ในรถออกมา
ใช้เวลาในการที่จะงัดตัดทางแล้วก็งัดซากออกมา
ประมาณสักยี่สิบนาทีถึงจะสามารถนำตัวคนขับออกมาได้
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลวังสะพุงค่ะ
โดยที่เกิดเหตุนะคะนอกจากรถบรรทุกอ้อยที่เสียหายแล้ว

ซึ่งเป็นบ้านที่อยู่ระหว่างการต่อเติม
สภาพคือพังถล่มเสียหาย
แล้วในบ้านพบศพของนายพงพิสิทธิ
มูลกองศรีอายุห้าสิบสามปี
ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านนอนเสียชีวิตอยู่ในบ้านนะคะ
ส่วนภรรยาของผู้ตาย
ก็คือนางมาลัยมูลกองศรีอายุห้าสิบสองปีเนี่ย
ได้รับบาดเจ็บศีรษะแตกนะคะ
ห่างออกไปหลังบ้านที่เกิดเหตุก็พบรถสิบล้อบรรทุกอ้อยเนี่ยพลิกคว่ำ
ไหลทางลึกห้าเมตรแล้วก็มีอ้อยเกลื่อนทั่วบริเวณเลยค่ะ
นางมาลัยบอกว่าบ้านที่เธอสร้างเนี่ยอยู่ตรงบริเวณทางสามแพร่งพอดี
เป็นช่วงสามแยกตู้ยามสายตรวจชุมชนตำบลทรายขาว
ก็เป็นบ้านปูนชั้นเดียวค่ะตอนนั้นกำลังต่อเติมอยู่บ้านยังไม่เสร็จนะ
แต่ว่าปกติแล้วเธอกับสามีแยกกันนอน
ตัวของคุณมาลัยจะนอนในห้องนอนส่วนสามีจะนอนนอกห้องนอน
แล้วก่อนเกิดเหตุสามีก็เข้านอนตามปกติไม่มีอะไร
หลังจากนั้นมีรถบรรทุกอ้อยที่บรรทุกอ้อยมาเต็มคัน

ตอนแรกนางมาลัยคิดว่าแผ่นดินไหวหรือเปล่า

แล้วมีพวกเศษวัสดุหล่นลงมาใส่หัวของเธอ
แล้วหลังจากนั้นบ้านก็พังถล่มลงมานะคะ
หลังจากที่รถบรรทุกพุ่งชนบ้านแล้วเนี่ย
นางมาลัยบอกว่าได้ยินเสียงสามีร้องขอความช่วยเหลือ
เธอก็เลยรีบเข้าไปช่วยแต่ไปช่วยไม่ได้

เนื่องจากที่หลังจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ย

จนมีชาวบ้านมีกู้ภัยมาช่วยเหลือ
ก็พบว่าสามีเสียชีวิตแล้ว
ส่วนตัวของนางมาลัยเนี่ยศีรษะแตกต้องเย็บสี่เข็มนะคะ
ทางด้านคนขับรถบรรทุกอ้อยบ้างค่ะ
ที่อายุสิบเจ็ดปีนายมงคลเนี่ยนะคะ
บอกว่าตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว

แล้วก็บอกว่าได้ขับรถบรรทุกอ้อยมาเต็มคันรถ

จะไปส่งอ้อยที่โรงงานน้ำตาลที่อำเภอหนองหิน
แต่พอมาถึงที่เกิดเหตุตรงนั้นมันเป็นทางแยกสามแพร่ง
แล้วรถเบรกแตกบังคับรถไม่ได้
ก็เลยไปชนบ้านที่อยู่ข้างหน้าจนเสียงดังพังทั้งหลัง
หลังจากนั้นรถก็ตกไปอยู่ในแปลงนาลึกประมาณห้าเมตร
แล้วตัวคนขับเนี่ยก็ถูกอัดก๊อปปี้จนมีคนมาช่วยนะคะ
ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะทางด้านนายมงคลคนขับรถบรรทุกอ้อยเนี่ย
บอกว่ารับจ้างขับรถส่งอ้อยกับเจ้าของรถลานอ้อยมาร่วมหนึ่งปีแล้ว
แล้วก็เพิ่งมาเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าบริเวณสามแยกที่เกิดเหตุ
ในช่วงกลางคืนจะค่อนข้างมืดไฟส่องสว่างน้อยไม่เพียงพอ
ไฟกระพริบสีเหลืองก็ชำรุดสองจุด
การจราจรจะคับข้างในช่วงเช้าถึงเย็น
ซึ่งชาวบ้านระแวกนั้นเชื่อว่าคนขับรถ
น่าจะมองเห็นว่าเป็นทางตรงไงคุณ
เพราะมันมืดใช่ไหมและก่อนหน้านี้นะครับทางด้านของบ้านผู้ตาย
บรื้อทุบส่วนหน้าบ้านออกเพื่อเตรียมปรับปรุงเป็นร้านขายของชำ
ทำให้มองเห็นหลังคาบ้านด้านหลังที่ยังไม่รื้อ
อาจจะหลอกสายตามองว่านี่เป็นถนนต่อหรือเปล่านะครับ
จึงพุ่งชนเนื่องจากไม่มีร่องรอยของการเบรก

เบรกแตกหรือว่าไม่คุ้นชินทางเนี่ยนะครับ